เรื่องนี้ค่ะก็เป็นนาทีชีวิตอีกเหมือนกันนะคะ
คือความด่วนความเร่งด่วนของแต่ละคนไม่เท่ากัน
สำหรับครอบครัวนี้เนี่ยแม่เขาปวดท้องป่วย
ก็รีบพาลงมาจากดอยเพื่อที่จะไปโรงพยาบาล
แต่ปรากฏไปเจอคุณหมอหมอบอกนี่ไม่ใช่เรื่องด่วน

บทสนทนานี้นะคะกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ในวันนี้เลยค่ะ

ไม่สบายอะ ค่อยมา ใช่ไหมพี่บอกความดังว่าอะไรให้แม่

มันไม่ด่วนไง
ด่วนได้ไงคะผม ไม่ด่วนด่วนคือ
ไข้หายใจเร็วเกือบตาย

อ๋อโรงพยาบาลแม่แตงเพิ่งรู้ว่าให้ตายถึงมาได้เหรอคะ
เกือบตาย เกือบตายถึงมาได้ถ้าป่วยธรรมดานี่มาไม่ได้เหรอคะให้ตายไปก่อน ในเวลามาได้ในในเวลาราชการ ในเวลาไม่ ฟังเนาะ ไม่งั้นก็มาถึงก็คือน่าจะตรวจให้ดูสักนิดว่าเขาไป ไม่เมืองนอกก็ให้กลับบ้านอย่างนี้ ทุกที่ที่รักษาฟรีที่รักษาฟรีเขาให้กลับบ้านหมด มีแต่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะเป็นบทสนทนาค่อนข้างจะร้อนแรงนะ
ใช่ฮะแล้วก็ผู้ชายที่มีลักษณะเป็นคุณหมอเนี่ย
โอ้โหออกมาตะคอกใส่ญาติคนไข้นะ
เสียงดังนั่นคือคุณหมอก็คือประเด็นของคุณหมอ

แต่ด่วนของคนไข้ก็คือแม่เขาไม่สบาย
แล้วก็พาลงมาจากดอยเชียงดาวนะคะ
แล้วก็ถึงที่โรงพยาบาลตอนตีหนึ่ง

นะคะเนี่ยค่ะก็เป็นการโต้เถียงกันค่อนข้างจะยาวนานนะคะ
จนกระทั่งพยาบาลชุดสีเหลืองมาไกล่เกลี่ย
เรียกผู้ป่วยไปวัดความดันถามอาการ
หมอก็วัดชีพจรแล้วก็เดินออกไปนะคะ
พยาบาลชุดเหลืองถามอาการไข้
แล้วก็แนะนำให้กินยาแก้ปวดไปแล้วก็ให้กลับบ้านค่ะ
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเมื่อกลางดึกนี่เองนะคะ
คุณจันทราแสงจันทร์คนถ่ายคลิปค่ะ
เป็นชาวบ้านตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ
บอกว่าเนี่ยแม่ของเธออายุห้าสิบเก้าไม่สบายตั้งแต่เย็นแล้ว
ตอนเย็นแล้วท้องเสียแล้วก็หนาว
เธอก็ให้แม่กินยาให้นอนพักจนดึกอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ตัดสินใจเรียกน้องชายกับพี่สาวขับรถลงดอย
ไปถึงโรงพยาบาลตอนตีหนึ่งแล้วเจอเหตุการณ์นี้ค่ะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยคือพอพอมีการตรวจอะไรแล้วเนี่ยก็กลับค่ะกลับขึ้นดอย

หมอหมอทำแค่นั้นนะคะแล้วก็รักษากันตามมีกรรมเกิด
บอกว่าแม่ต้องนอนสมจนกระทั่งเช้า
เธอก็เลยลงดอยไปอีกครั้งหนึ่ง
ไปหาหมอที่คลินิกในตัวอำเภอเชียงดาว
หมอวินิจฉัยว่าแม่ป่วยเป็นโรคลำไส้อักเสบ
ซึ่งหลังจากที่หมอที่คลินิกจัดยาให้แม่ก็กินยานอนพัก
ไร้การศึกษาอย่างเงี้ยถึงแม้เราไม่มีการศึกษา

แต่เขาเป็นถึงขั้นหมอแต่ทำไมเขาทำกับเราได้ถึงขนาดนี้
เหมือนเขาไม่มีการศึกษาเลยอะ
เขาเป็นหมอแล้วทำไมเขาถึงทำกับเราได้ถึงขนาดนี้

ไม่ตรวจเลยไปถึงปุ๊บเขาก็ไล่เรากลับบ้านอย่างนี้
เราอยากว่าถ้าคนไข้ที่คนที่เป็นนั่นน่ะ
เป็นพ่อแม่ของคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย
นี่แหละค่ะขึ้นดอยลงดอยกลางดึกนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ

หมอชี้ป้ายห้องฉุกเฉินให้ดู
แล้วถามญาติคนไข้อ่านออกไหมเนี่ยอ่านออกไหม
คือญาติคนไข้บอกก็อ่านออกนี่ก็เป็นคนไทย
ค่ะก็ค่อนข้างจะรุนแรง
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราไปสอบถามเรื่องนี้

นะคะแพทย์หญิงกฎชพรอินทวงศ์

ก็ส่งทีมแพทย์ไปที่บ้านหนองแขมนะคะ
ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวทันที
ไปรักษาผู้ป่วยก่อนแต่ก็ทราบว่า

เขาได้เรียกมาสอบสวนเบื้องต้นแล้วนะคะ

เรื่องการให้บริการในเวลาและนอกเวลาราชการแล้ว
ส่วนจะตั้งกรรมการสอบก็ต้องว่ากันต่อไป

ผู้บังคับบัญชาให้ทราบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
โอ้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะ
ความด่วนมันไม่เท่ากันค่ะคุณหมอ

คนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นอยากรู้นะ
ว่าคุณหมอคนนี้จะโดนตรวจสอบยังไงบ้าง